เป็นเรื่องราวของสาวตะจิ๋วนะฮะแล้วก็หน้าตาน่ารักเลยทีเดียว
สำหรับนางเอกสาวเต้ยจรินพรที่มีความรักครั้งใหม่ครั้งล่าสุด
ที่ทำให้ทุกคนฮือฮาอยู่เหมือนกันกับอาเล็กธีรเดชนั่นเอง

คือความสัมพันธ์ของคู่นี้แน่นอนว่าทุกคนยังจับตามองอยู่นะคะ
มีแหวนสวมอยู่ที่นิ้วนางข้างซ้าย
หลายคนก็จิ้นไปไกลว่าเอ๊ะแหวนวงนี้หรือเปล่า
ที่อเล็กสวมเนี่ยจะเป็นแหวนแทนใจของสาวเต้ยค่ะ
งานนี้เต้ยเองก็ออกมาเคลียร์ชัดเหมือนกันนะคะ
แต่จะเคลียร์ว่ายังไงเดี๋ยวไปฟังเต้ยกันเลยค่ะ
เขาเป็นคนชอบใส่แหวนอยู่แล้วมั้งคะ

คงไม่ได้คิดอะไรอะค่ะอย่างเต้ยก็ใส่เหมือนกัน

ก็เป็นแหวนของตัวเองอะไรอย่างนี้ไม่เกี่ยวกัน
ไม่มีค่ะไม่มีเรื่องการแลกแหวนอะไรไม่มีค่ะ

ก็ถ้าเกิดไปเที่ยวไหนแล้วเห็นอะไรที่นึกถึง
ก็อาจจะมีซื้อของมาฝากบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถึงไม่
ไม่ได้ถึงกับต้องซื้อของแลกกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลบางทีเขาอาจจะชอบนิ้วนาง
บางทีแหวนวงนั้นใส่แล้วนิ้วนางมันพอดีพอดี

ก็ประกาศว่าเตรียมจะไปสวดมนต์ข้ามปีกับครอบครัว
โดยหลังจากนั้นนะคะก็เตรียมบินไปพักผ่อนที่เมืองผู้ดีค่ะ
งานนี้หนุ่มอเล็กจะไปร่วมทริปนี้ด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวรอลุ้นกันเองละกันในอินสตราแกรมของคู่นี้ละกัน
ว่าจะได้เห็นภาพสวีทอะไรบ้างไหมค่ะ
ใช่ยังไม่แน่ใจว่าเขาไปไหนค่ะ

เดี๋ยวจะมีไปอังกฤษค่ะช่วงปีใหม่ค่ะ
แต่ก็จะมีแบบเพื่อนไปด้วยแล้วก็ไปเจอเพื่อนที่นู้นด้วย

ไปด้วย ก็ แรกของทั้งคู่เลยไหมคะ

คือมันเป็นช่วงแบบว่างทั้งคู่ด้วย

ไม่ได้ตั้งใจว่าล็อกคิวพร้อมกันอะไร
ค่ะก็ช่วงนั้นว่างด้วยพอดีค่ะ
ก็เออก็ไปแล้วก็มีเพื่อนไปด้วย

ค่ะ อังกฤษจะมีรูปหวานๆให้ได้เห็นไหมคะ เป็นการเปิดตัวรูปคู่อะไรอย่างงี้ไหม เอ่มน่าจะ

เดี๋ยวลองไม่รู้เหมือนกันค่ะว่า
ว่าจะลงรูปคือไม่ได้คิดวางแผนว่า
เราต้องลงรูปคู่นะวันนี้เราต้องลงรูปนี้

ก็คือแบบเออเราถ่ายอะไรก็แบบอยากลงก็ลงค่ะ
ก็ต้องรอลุ้นต่อไปนะคะสำหรับความสัมพันธ์คู่นี้
แต่พูดถึงเรื่องการสวดมนต์ข้ามปีหน่อยละกันคุณค่ะ

แล้วก็หลายคนบอกว่าจะได้เริ่มต้นปีใหม่ไปในทางที่ดีขึ้นนั่นเองนะคะ
ใครที่ไม่มีเวลาไม่มีโอกาสไปสวดมนต์ข้ามปี

เพราะเราจะมีการถ่ายทอดสดสวดมนต์ข้ามปีนั่นเองค่ะ
ที่วัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารนั่นเองนะคะ